อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดนครพนมนะคะ
ก็มีแก๊งค้ายาเสพติดขนกัญชา
แล้วก็คือพยายามขับรถเพื่อจะหลบหนีการจับกลุ่มของตำรวจ

ก็เลยไปเกิดอุบัติเหตุไปชนเข้ากับรถจักรยานยนต์ของสองแม่ลูก
ที่ผ่านมาพอดีเสียชีวิตทั้งคู่นะคะ
ทางคนขับรถที่ขนยาเสพติดเนี่ยก็สารภาพบอกว่า
เขามีการขนกัญชามาเนี่ยเกือบสี่ร้อยแท่งก็เลยกลัวความผิดค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจสภเมืองนครพนมพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็ไปตรวจสอบอุบัติเหตุเป็นรถยนต์ที่ไปชนกับรถจักรยานยนต์นะคะ
เกิดขึ้นบริเวณหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม
ที่ถนนศูนย์ทรวิจิตรเลียบแม่น้ำโขงในเขตเทศบาลเมืองนครพนมค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในระหว่างที่มีการไล่ล่า
คือตำรวจพยายามไล่ล่าจับกลุ่มคนร้าย
นายทศพรรัตนวงศ์อายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นชาวจังหวัดสกลนคร
ซึ่งนายทศพรคนนี้เนี่ยเขาขับรถลักลอบขนกัญชาอัดแท่ง
จากนั้นก็หนีการจับกลุ่มก็ขับรถซิ่งหนีมาเลยนะคะ
แล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุไปชนเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับผ่านมาบริเวณนั้นพอดี
ซึ่งมอเตอร์ไซคันนั้นเนี่ยมีนางสุรภาพิมพานนท์อายุ สี่สิบหก ปีเป็นคนขับ
และก็มีเด็กชายธนพัฒน์พิมพานนท์อายุสิบสองปีซึ่งเป็นลูกชายเนี่ยนั่งซ้อนท้ายมาด้วย
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ทั้งคู่เนี่ยเสียชีวิตนะคะ
จากการตรวจค้นภายในรถของผู้ต้องหาค่ะ
ตำรวจก็ไปพบว่ามีกระสอบปุ๋ยหุ้มด้วยถุงดำจำนวนเก้ากระสอบ
ภายในเนี่ยบรรจุกัญชาอัดแท่งเอาไว้กระสอบละประมาณสี่สิบแท่ง
ตรวจนับแล้วรวมได้ประมาณสามร้อยหกสิบแท่ง
มูลค่าก็ไม่ต่ำกว่าห้าล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ
อันนี้ก็เป็นตอนที่ถูกจับกลุ่มค่ะผู้ต้องหา
ซึ่งการจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากตำรวจสืบ
ทราบว่าจะมีการลักลอบขนยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านมา
แล้วก็เลยมาพบรถต้องสงสัยคันนี้ที่ขับมาจากอำเภอท่าอุเทน
ตำรวจก็ขับติดตามค่ะตัวคนขับเนี่ยไหวตัวทัน
ก็เลยพยายามขับรถหลบหนีด้วยความเร็ว
และเป็นเหตุให้สองแม่ลูกเนี่ยต้องมารับเคราะห์เสียชีวิตนะคะ
นี่นี่ก็เป็นการตรวจสอบพบกัญชาอัดแท่งอยู่ภายในค่ะ
ล่าสุดเนี่ยนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีธนชาติรอดคลองตัน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครพนม
ลงพื้นที่ไปนะคะเพื่อจะไปดูแลและช่วยเหลือครอบครัว
แล้วก็ต้องเสียลูกชายไปด้วยเนี่ยแหละค่ะก็ได้มอบเงินสดเยียวยาเบื้องต้นให้
เป็นค่าประกอบพิธีชาปนกิจศพ นายอำพรชัยเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นผู้พ่อ
เสียทั้งภรรยาเสียทั้งลูกเนี่ยก็บอกว่ารับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พูดกับทีมข่าวของเราทั้งน้ำตาค่ะบอกว่าอยากฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ช่วยทบทวนดูแลเยียวยาครอบครัวด้วย เพราะถึงแม้จะเป็นการประมาทของผู้ต้องหาที่ขับรถขนยาเสพติด
แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะคะในการปฏิบัติหน้าที่ในการไล่ล่าคนร้ายเนี่ย
ก็ต้องระวังพลเมืองที่อาจจะต้องถูกลูกหลงหรือว่าเคราะห์ร้ายไปด้วยแบบนี้ฟังเสียงของสามีผู้เสียชีวิตหน่อยค่ะ
ก็ไม่ดี ส่วนเจ้าหน้าที่ของเราที่ ตกจับกลุ่มก็ให้ทำงานให้รัดกุมประสานงานกันให้ทั่วถึง ก่อนนี้นะครับเพราะว่ามันเกิดความเสียหายกับครอบครัวของคนอื่นอีกมัน มันเอาคืนไม่ได้นะครับ ก็ต้อง
แสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยนะคะ แต่ว่าทางส่วนของการดำเนินคดีของตัวผู้ต้องหาเนี่ย
เบื้องต้นตำรวจเขาตรวจร่างกายไปพบสารเสพติดยาบ้าด้วย
ก็แจ้งข้อหารวมแล้ว ห้า ข้อหาด้วยกันค่ะ หนึ่งก็คือความผิดขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
สองก็คือมียาเสพติดประเภท ห้า คือกัญชาไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย สาม ก็คือการเสพยาเสพติดประเภทหนึ่งหรือยาบ้านะคะ
สี่คือเสพยาเสพติดให้โทษขณะที่ขับรถอยู่ ซึ่งตำรวจเนี่ยอยู่ระหว่างการสอบสวน แล้วก็จะขยายผลติดตามผู้ที่ร่วมขบวนการเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนกัญชาครั้งนี้มาดำเนินคดีต่อไปค่ะ